ก็ไปดูหน่อยนะครับการจับสลากเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
ก็มี สิบสาม ทีมนะครับจากไทยลีกหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้
สรุปแล้วนะครับให้ดูกันเลยครับ

นครราชศรีมาครับพบกับพัทยา
อุบลเจอสุพรรณบุรีแอร์ฟอร์สเจอกันท่าเรือแล้วก็เชียงรายยูเต็ดจะพบกับโปรลิสเทโรครับ
ครับก็รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
แชมป์จะได้รับเงินรางวัลจำนวนห้าล้านบาท
พร้อมกับสิทธิ์ในการไปแข่งขันฟุตบอลรายการโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพต่อไปด้วยนะครับ